ดูเหตุการณ์ที่ลำปางนะครับทุกผู้ชมครับมีหญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปีไปทวงค่าส่งเสียเลี้ยงดูลูกจากอดีตสามีนะเธอก็อ้างว่าตกลงกันว่าจะส่งให้ลูกเนี่ยเดือนละสองพัน นะปรากฏว่าไปมีปากเสียงกับภรรยาใหม่ของสามีที่หน้าบ้านพักตรงจุดนี้ฮะทุกผู้ชมครับนี่คือสามีนะฮะที่นั่งอยู่ค่ะ โอ้โหแล้วตอนไปคุ
ถูกยิงนะฮะส่วนสามีก็ถูกยิงเจ็บอยู่ กู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อยู่ที่หมู่บ้านหนองละครซอยสองตะบนต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นหน้าอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับนายสุชาติราฮิรันอายุห้าสิบ
นั่งอยู่ที่ประตูหน้าบ้านนั่งพิงประตูอยู่ เพราะว่าถูกยิงบาดเจ็บนะครับ
ถูกยิงเข้าขาซ้ายหนึ่งนัด เลือดไหลเต็มไปหมดลักษณะแบบนี้นะครับ
แต่ก็ยังพอมีสติจะบอกอะไรกับเจ้าหน้าที่ได้นะฮะแล้วใกล้ใกล้กันเนี่ย
ที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ เป็นภรรยาของนายสุชาติภรรยาใหม่นะครับ
นางสาวพันธิราขัตติศรีนะครับอายุสี่สิบเอ็ดนะครับเธอถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
อยู่ตรงพื้นข้างหน้าประตูนะครับคนก่อเหตุคืออดีตภรรยาของนายสุชาติ
ซึ่งนายสุชาติบอกว่าเลิกกันไปเนี่ยสองปีกว่าแล้ว
คือเข้ามาก็ทะเลาะเข้ามาชวนทะเลาะกันเลยใช่ไหมพี่

น้องนี่แล้วก็เขาโวยวาย แล้วก็ถือปืนลงมาด้วย
ถือปืนลงมายิงยิงใครก่อนครับพี่ยิงฝ่ายหญิง
ยิงฝ่ายหญิงก่อนแล้วก็ยิงพี่เข้าไปอีกหนึ่งนัด
ครับผมอยู่ในบ้าน อยู่บ้าน แล้วยิงเสร็จเขาก็ขับรถหนีไปเลย
เขายังโวยวายอยู่สักพักหนึ่งครับ ผมวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า ฮะ

และที่เกิดเหตุเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ข้างหลังเนี่ย

นี่คือศพของนางสาวพันธิรานะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เธอถูกยิงกระสุนเข้าใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัดกับหน้าท้องหนึ่งนัดนะครับทุกผู้ชมครับ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนอยู่สามปลอกนะแล้วก็มีกระสุนอีกหนึ่งนัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
นี่ฮะนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
นายสุชาติบอกว่าอยู่กินกับนางสาวพันธิรา ผู้ตายที่เป็นภรรยาใหม่เนี่ย
หลังจากเลิกกับนางสาวนีรนุษย์อดีตภรรยาซึ่งเป็นมือปืนคนก่อเหตุนะครับ
โดยตัวเองก็คือนายสุชาติกับนางสาวนิรนุชนะครับอยู่กินด้วยกันมาก่อน
ก่อนหน้านี้จนมีลูกสาวหนึ่งคนอายุสิบหกปี
พอเลิกกันแล้วลักษณะแบบนี้นะฮะ
เลิกกันแล้วเนี่ย ก็มาอยู่กินกับผู้ตายคือนางสาวพันธิรา
แต่ตกลงกับนางสาวนิรนุษย์เอาไว้ว่าเดี๋ยวจะส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกสาวให้
ก่อนเกิดเหตุนายสุชาติบอกว่านางสาวนีรนุชอดีตภรรยาขับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กมาหาที่บ้าน
ทวงค่าส่งเสียเลี้ยงดูลูกสาวนะครับ
ระหว่างที่คุยกันอยู่คุยกันอยู่ที่หน้าบ้านนางสาวพันธิรา ที่เป็นภรรยาใหม่ก็เดินมาถามว่ามีอะไรกัน
มาคุยอะไรกัน ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่นางสาวนีรนุษย์จะชักปืนที่พกติดตัวมาเนี่ยยิงใส่นางสาวพันธิราสองนัด
แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตที่หน้าบ้านแล้วก็หันมายิงใส่นายสุชาติอีกหนึ่งนัดกระสุนเข้าที่ขาซ้ายนะครับจนบาดเจ็บ
นายสุชาติก็วิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ส่วนนางสาวนีรนุชก็ขับรถหลบหนีไป
เราก็ไปถามชาวบ้านในที่เกิดเหตุนะครับที่เห็นเหตุการณ์นะครับเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นคนก่อเหตุขับรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก ไล่ตามผู้เสียชีวิตที่ขี่จักรยานยนต์อยู่ในซอย แล้วก็ขับมามาเจอกันอยู่ที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุ แล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงก่อนที่จะมีเหตุสลดเกิดขึ้น

แล้วก็ปั้งปั้งอีก ประมาณสองนัดค่ะยิงผู้หญิงคนเก่านะเออคนใหม่นะคะ
ค่ะแล้วก็ แล้วก็ทีนี้สักพักนึงเขาก็ ผู้ชายเขาก็ตะโกนบอกว่าอย่าทำเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผู้ชายไม่มีโอกาสได้ออกมาข้างนอกเลย
ผู้หญิงคนเก่าเขาก็เลยตามเข้าไป ตามเข้าไป ยิงข้างในถ้าจะยิง ถูกขา
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับหลังก่อเหตุนางสาวนิรนุชที่ยิงเขาเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ขับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กกลับไปที่บ้านพักของตัวเองนะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบเจ็ดนี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ ค่ะ
ที่ตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุไม่มากนะฮะ
ขับมาถึงเนี่ยก็จอดบรรทุกสี่ล้อเล็กทิ้งเอาไว้
หมายเลขทะเบียนกไก่พพเก้าศูนย์ห้าหนึ่งลำปางหลบหนีไป
นี่นะฮะคนก่อเหตุนะครับ
ยิงเขาเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะพบว่านางสาวนิรนุษย์ลงจากรถมายืนอยู่หน้าบ้าน

นี่ฮะเป็นบรรทุกเล็กนะฮะ
มือซ้ายถือปืนอยู่เดินมาที่บ้านตัวเองนะครับ
จอดเอาไว้นะครับรถบรรทุกนะครับ
แล้วมีลูกสาวยุคสิบหกปีเดินออกมาหน้าบ้าน

ลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งคู่ก็กอดกันร้องไห้
แล้วผู้ที่เป็นแม่เนี่ยก็ขับรถเก๋งหลบหนีไป

ในภาพเห็นลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากก่อเหตุนี่ฮะ
ถอยรถแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับ
คุณกิติศักดิ์ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยได้คุยกับลูกสาว
ของผู้ก่อเหตุวัยสิบหกปีนะครับเธอบอกว่าพ่อกับแม่
หย่ากันตั้งแต่เธอเนี่ยอายุสี่ขวบ แต่เพิ่งมาแยกกันอยู่ได้สองปี
พ่อก็ตกลงว่าจะส่งเสียค่าเลี้ยงดูเธอให้แต่เธอบอกว่าพ่อก็ไม่ได้ทำตามที่บอก
หลังจากก่อเหตุที่เห็นในภาพวงจรปิดอะ เธอบอกว่าแม่เนี่ยกลับมาที่บ้าน
แล้วก็บอกว่ายิงพ่อเจ็บแล้วก็ยิงเมียใหม่ของพ่อเนี่ยตายแล้ว
เพราะว่าถูกภรรยาใหม่ของพ่อเนี่ยด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อน
ก็เลยบันดาลโทษะอันนี้คำที่ทางผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างที่ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังนะ
เพราะผู้ตายเขาไม่มีสิทธิแจ้งอะไรแล้วนะครับก็เหลือแต่คนเจ็บนะฮะที่เขาพอให้การได้
ตอนเช้าหนูตื่นตีห้าแม่ไม่อยู่บ้านหนูก็ไม่ได้อะไรก็คิดว่าไปซื้อกับข้าวให้หนูกินอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไหนแม่บอกว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วพอกลับมาปุ๊บก็ถือปืนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราบอกว่าไปอันนี้มาแล้วแต่มันไม่ตายค่ะ ตกใจค่ะแบบเอ้าแม่ทำจริงๆเหรออย่างเงี้ยใช่แม่ ตกใจไหมตอนนั้น

ดูอีนั่นนะมันด่าแม่ชะมงชะมิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกไหมว่าคือตอนนั้นทำไมเขาถึงยิง
ผู้หญิงด่าค่ะ ผู้หญิงใหม่
นี่นะคะก็คือลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
ก็บอกว่าก่อนที่แม่จะหนีอะค่ะ

แล้วแม่ก็พูดว่าถ้าแม่ไม่อยู่ดูแลตัวเองให้ดีนะ
ตัวลูกสาวก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเรียนหนังสือ
ตัวแม่ก็หนีไปแล้วก็ยังติดต่อแม่ไม่ได้เลยค่ะ แม่กอดแล้วก็ร้องไห้หนูอยู่ได้ไหมลูกเนี่ย หนูอยู่คนเดียวได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าแม่ไปหนูต้องอยู่ให้ได้นะอย่างเงี้ย เขาเขาพูดแค่นี้อยาก
แม่แบบมอบตัวเพราะว่าจากโทษที่มันหนักแล้วมันก็จะเป็นเบาลงอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือมันก็กระจายไปหมดแล้ว
ส่วนเลย ส่วนนายสุชาติค่ะอดีตสามีของผู้ก่อเหตุนะคะ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

เขาก็ยินยอมที่จะคุยผ่านทางวีดีโอคอลแบบนี้

เกิดจากอดีตภรรยาไปทวงเงินค่าดูแลลูกที่ก็รับปากเอาไว้
ที่ผ่านมาก็ส่งเงินให้ลูกนะคะสัปดาห์ละสองพันบาท
แต่พอช่วงปิดเทอมก็ขอให้อดีตภรรยาส่งเสียลูกเอง
เพราะว่าตัวเองก็ขายของไม่ดีก็ไม่ค่อยจะมีสตังค์
อดีตภรรยาก็ไม่ว่าอะไรแต่กลายเป็นว่า
กลับไปบอกว่ายังไงก็ต้องส่งเสียลูกอีกฝ่ายชายอ้างแบบนี้นะคะ
คือผมส่งให้ตลอดตอนนั้นส่งให้ลูกตลอดเนาะ ครับ แล้วช่วงปิดเทอมเนี่ยผมบอกว่าเออ ให้ให้ดูแลลูกดั้งบ้างได้ไหมเพราะว่ามันขายของไม่
ครับ เขาบอกเอองั้นงั้นเขาบอกว่างั้นมึงไม่ต้องส่งมึงไม่ต้องใส่ แล้วก็เงียบไปนะครับ ครับ

กับแฟนก็จะให้ผมส่งอีก ที่เขาบอกว่าเงิน

เป็นค่าเทอมลูกอันนี้จริงไหมครับ ไม่จริงหรอกครับ ค่าเทอมน้อยเอาสองพัน
นายสุชาติก็ยืนยันว่าจริงแล้วที่ผ่านมา
อดีตภรรยากับภรรยาใหม่ไม่เคยทะเลาะกันนะคะไม่เคยมีปากเสียงกันเลย
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นี่ก็คือตัวผู้ก่อเหตุนะคะครับเอาผู้เสียชีวิตนะคะขออภัย
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องตรวจหาอาวุธที่ผู้ก่อเหตุใช้
ก็คือปืนนะคะเพราะผู้ก่อเหตุโยนทิ้งที่เบาะน้ำข้างบ้าน
ก็พยายามหาเพราะว่าก็จะเป็นหลักฐานสำคัญในการนำมาประกอบสำนวนคดีนะคะ
ไปหาตรงนี้ไม่เจอนะคะยังไม่เจอปืน
ส่วนศพของนางสาวพันธิราผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ญาติก็รับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านในอำเภอวังเหนือนะคะ นี่นะคะ ครับ
บรรยากาศของงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริง
ลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตค่ะนางวริษฐาคิดอ่าง
ก็บอกว่าน้องสาวเนี่ยมีลูกกับสามีเก่าหนึ่งคน
แล้วก็ตัดสินใจมาคบหากับนายสุชาติ
ทุกอาทิตย์จะกลับมาเยี่ยมพ่อที่บ้านนะคะ

ที่ผ่านมาน้องสาวไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟัง
สัปดาห์ก่อนเคยเล่าให้ฟังว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ มาข่มขู่
แต่น้องสาวก็ไม่ได้มีท่าทีวิตกกังวลอะไร
เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาระหว่างตัวผู้ก่อเหตุกับตัวฝ่ายชาย
ไม่ได้เกี่ยวกับน้องสาวอะนะคะไม่ได้เกี่ยวกับภรรยาใหม่

ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบเป็นปัญหาหนักถึงขั้นที่ว่าโอ้โหจะมาก่อเหตุลักษณะแบบยิงกันขนาดนี้
ก็ไม่ไม่ผิดนะ ใช่ครับ อ่า ไม่ผิดเพราะว่าเขาก็หย่าแล้ว น้องสาวเราก็โสด อืม แต่ทำไมถึงแบบว่า ยิงน้องสาวเราถึงทั้งสองนัดแล้ว โหดร้ายมากสำหรับครอบครัวเรานะโหดร้ายมาก
ทีนี้ค่ะทางตำรวจสภ.เมืองลำปางก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวนีรนุชแล้วนะคะ

นี่คือผู้ต้องหานะคะนางสาวนีรนุษย์ค่ะอืมก็
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือครั้งสุดท้ายเนี่ย
ไปพบที่แถวแถว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลล้านนาที่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางนะฮะ แล้วสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็หายไปแล้ว